สวัสดีค่ะ ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสามคนในคู่กัดสะบัดข่าว สวัสดีครับ
เจอกับผมชนะคุณชิสาและน้องจูด้งนะครับ
ตามนัดหมายบ่ายสามโมงครึ่งนะคะเจอกับเราแบบนี้อย่าดูอย่างเดียว

ใช่ครับส่งไลน์เข้ามานะครับแน่นอนครับคุณจะได้ลุ้นเป็นผู้โชคดีด้วย
วันนี้อยากจะแจกเพราะแจกมาทุกวันอยู่แล้ว

กับบัตรกำนันมูลค่าห้าร้อยบาทสองรางวัลจากบิ๊กซี
วันนี้ชวนคุยกันง่ายเลยดีกว่าคุณจูด้งนะ
ใช่ครับกับประเด็นที่ว่าคุณคิดว่าข่าวไหนที่สะบัดได้เด็ดที่สุดในวันนี้
เพราะฉะนั้นนะครับติดตามเรากันแบบยาวแล้วคุณก็เลือกมาสักหนึ่งข่าว
เอาจริงไม่ต้องเขียนไม่ต้องพิมพ์ให้มันถูกหมดก็ได้
เอาแค่ว่าเป็นข่าวไหนที่คุณคิดว่าจำได้แล้วคุณคิดว่าข่าวนี้แหละ
คุณชอบส่งมาแล้วก็อย่าลืมติดแฮชแท็กหมายเลขโทรศัพท์ของคุณผู้ชมมาด้วย
ถ้าหากว่าเป็นผู้โชคดีเราจะได้ติดต่อคุณกลับไป
ไม่ต้องห่วงว่าจะมีมิจฉาชีพโทรไปนะเพราะว่าเบอร์โทรเนี่ยเราจะไม่ออกอากาศ
จะไม่เปิดเผยต่อใครนะคะก็ส่งกันเข้ามามากเดี๋ยวเรารออ่านและมอบรางวัลให้ผู้โชคดีค่ะ
ใช่แล้วล่ะครับสำหรับวันนี้แน่นอนนะสองรางวัลนะที่จะมอบให้กับคุณผู้ชมนะครับ
ผู้โชคดีกับบัตรกำนันมูลค่าห้าร้อยบาทนะ
วันนี้เรื่องราวข่าวสารของเรามันหลากหลายนะครับ
มีเรื่องอะไรให้ได้ติดตามบ้างนั้นไปดูกันเลยในช่วงของสบัดข่าว เด็ด สบัด ข่าว เด็ด
บุกรวบหนุ่มข้างควงมีดโต้จนโล่ตำรวจแตกแถมกระโดดหนีจากบ้านสามชั้น
ทนไม่ไหวเมื่อเมียน้อยด่าลามปามถึงลูก
งานนี้เมียหลวงบุกไปตบถึงใต้คอนโดรอปภช่วยกันห้ามให้วุ่น
ดูให้ดีพ่อหนุ่มคนนี้ไปยืนทำอะไรอยู่ตรงนั้น
ถามหน่อยสิทำไมอ๋อลมมันเย็นจะบ้าเหรอไปเย็นอะไรตรงนั้น
เรื่องราวจะเป็นยังไงถ้าอยากรู้เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
อ้าวคุณผู้ชมดูอยู่บ้านบนงึมงำเลย

ให้บอกว่าข่าวไหนล่ะที่บอกว่าสะบัดได้เด็ดที่สุด

นี่ไงช่วงนี้แหละจะได้ฟังกันแล้วนะคะ
แล้วก็ไม่ใช่แค่ดูแล้วก็ส่งมาบอกเราว่าคุณผู้ชมชอบข่าวไหนมากที่สุด
หนึ่งข่าวนะเพราะอะไรด้วยนะคะ

ที่สำคัญอย่าลืมติดแฮชแท็กค่ะ

เราจะได้ติดต่อคุณผู้ชมได้ถ้าเป็นผู้โชคดีนะครับ

แต่เอาจริงตัวเนื้อข่าวไม่อยากให้ชอบหรอก
เป็นเรื่องที่ต้องฝากเตือนกันมากกว่า

โอ้โหเรียกได้ว่าจะทำร้ายร่างกายแม่แล้วแถมทำลายข้าวของในบ้านพังเสียหายหมด
ตำรวจก็ต้องบุกไปจับถึงที่แล้วครับ
ล็อกบ้านนะได้จบเลย ฟัง

เพื่อจะมาจับคนคนนี้นี่แหละครับ

ยืนอยู่ตรงนี้อารวาสไม่หยุดนะครับ

ตำรวจเขาก็เจรจาแล้วนะบอกใจเย็น

วางอาวุธลงวางมีดลงแต่ในเป้ไม่ยอมหรอกครับ
เจรจายังไงก็ไม่เป็นผลตำรวจก็ต้องค่อยขยับค่อยขยับ
ขึ้นไปจับในเป้แบบนี้ ทีมงานตำรวจเขาต้องเอาอะไรไปบ้างอะ
อย่างแรกไม้งามนี่โอ้โหนี่พากันมาแล้วคนละงาม
สองงามมันมีทั้งของงามแบบโค้งงองอมันไม่เหมือนกันนะ
หลายรูปแบบเนี่ยวิธีการใช้ก็แตกต่างไปจริงโอ้
บางคนบอกเอาไปใช้ตากผ้าได้เปล่าเขาไปใช้จับคนร้าย
ที่เห็นไปเมื่อสักครู่นี่ปืนไฟฟ้าเตรียมอุปกรณ์ไว้หมดแล้ว
โลก็มีด้วยวางแผนเรียบร้อยเตรียมบุกเขาไปจับเลยครับ
นี่ช่วงการเดินขึ้นไปเป็นแถวเป็นแถวอย่างนี้
ค่อยขึ้นไปนะมีโล่ตำรวจคอยบังเอาไว้ไอ้โล่ตำรวจนี่แหละ
โดนตีโดนฟันด้วยมีดของคนที่ก่อเหตุโล่แตกเลยครับ
พอตำรวจขึ้นไปแบบนี้นายเป้เห็นท่าไม่ดีติดปีกกระโดดลงมาจากชั้นสาม
แต่เอาจริงไม่มีปีกหรอกนะไม่รู้เหมือนกันว่าโดดลงไปได้ยังไง
แต่เนี่ยโดดลงมาแบบนี้ไอ้เราก็คิดว่ามันน่าจะจบแล้วเพราะชั้น

จริงคุณชิสาคุณจูด้งคุณว่าถ้าโดดลงมาจะไหวไหมล่ะเนี่ย
นั่นน่ะสิ มีแอ๊กอะ แต่โดดลงมาแล้วเอ้าเฮ้ยไหนไหนเป้
ไหนอะไปไหน เอ้า เป้หาย ไปตามหาเป้เลยไปไหนแล้ว
สรุปมาจบลงตรงนี้ตรงข้างทางตรงนี้ คุณเชื่อไหมจากตรงนั้นน่ะ เออ
หลายเมตรอยู่นะนายเป้วิ่งออกมาได้เฉย
พลังเยอะมากเลยสุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็รดน้ำแบบนี้ให้เย็นหน่อย
แล้วก็ให้ดื่มน้ำจากนั้นก็พาไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพัก

ห่วงลูกชายคนนี้อยู่บ้านตามลำพัง

ทุบข้าวของในบ้านพังหมดอะ

แม้กระทั่งสายไฟฟ้านะก็ลื้อเอาทองแดงไปขาย

เคยพาลูกไปบำบัดยาเสพติดหลายต่อหลายครั้งแล้วแต่สุดท้ายลูกก็กลับมาเสพยาอีกเหมือนเดิม
โอ่งเอิงไม่เหลือตีแตกหมดเลยอะ ดูสิเสียหายแบบนี้นะโดยวันที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ
ลูกชายก็ไปขอเงินแม่เหมือนกันบอกว่าจะเอาเงินไปซื้อเหล้าแต่แม่ไม่ให้ไง
แม่อาจจะมีเหตุผลของแม่แหละแต่สุดท้ายลูกก็คลุ้มคลั่งขึ้นมาแบบนี้แหละค่ะ
เอางี้ละกันนะครับตำรวจเนี่ยตอนนี้ยังไม่ได้แจ้งข้อหาใดกับชายคนนี้
ต้องรอให้สงบสติอารมณ์ลงก่อนแล้วเดี๋ยวจะสอบสวนอีกครั้ง
หากพบสารเสพติดก็จะส่งตัวไปบำบัดและดำเนินคดีต่อไป

เรื่องของการคลั่งเนอะสังเกตเคสนี้ก็เกี่ยวกับยาเสพติดอีกแล้ว
แต่มันเป็นไปได้เหรอโดดลงมาจากชั้นสามแล้วยังมีแรงวิ่งต่อจูด้ง
โหเป็นผมนะขาเคล็ดแล้วเนอะ
ผมว่านะสุดท้ายต้องจับชายคนนี้ไปตรวจดูอย่างหนึ่ง
ว่าเขาเป็นพวกมนุษย์กายพันธุ์หรือเปล่า
ไปดูแข็งแกร่งแข็งแรงใช่นะผิดมนุษย์มนา
แต่สำคัญคือต้องไปตรวจยาเสพติดแหละ
นะคะเพราะว่าเวลามีสารเสพติดในร่างกายทำอะไรก็ได้
คือกลายเป็นคนมีพลังเยอะขึ้นมาซะอย่างนั้น
แต่เอาไปใช้ในทางที่ไม่ดีไงอย่างแบบนี้ก็คือคลุ้มคลั่ง

เกี่ยวข้องกับยาเสพติดเมื่อไหร่ปัญหาเกิดแบบนี้แหละ นะคะใช่ครับ
ไม่ใช่แค่เรื่องของยาเสพติดเท่านั้นที่เป็นปัญหา
เรื่องความรักระหว่างคนสองคน
ถ้ามีคนที่สามงอกขึ้นมาแล้วก็ปัญหาเกิดแน่นอน
พูดได้คำเดียวเลยนะแบบหยาบนิดนึงนะ

เมียน้อยเมียน้อยของสามีบุกมาด่า
ไปด่าคือถึงคอนโดเลยค่ะ

ไป
มาเลย เฮ้ย
แม่แม่แม่ ไป เออ แย่งผัวกู ใครใครมา
แล้วพวกกูด่าพ่อด่าแม่กู
พี่ถ่ายรูปเลยค่ะ ถ่ายรูปเลย เออถ่ายเลย ถ่ายเลยแย่งผัวกู
ด่าพ่อด่าแม่กูไม่พอ
ด่าลูกกู กูบอกหลายครั้งแล้ว กูเตือนมึงหลายครั้งแล้วไหม ฮะ อ้าว
ดุเดือด บอกไว้ก่อนนะพี่รอปภเขามาห้ามนะ เออ
เขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรในความสัมพันธ์ชุดนี้นะบอกให้เข้าใจไว้ก่อน
เพราะภาพที่เห็นเดี๋ยวมันจะเข้าใจกันผิดไปใหญ่ ค่ะถูกต้องแล้ว
คุณรปภของคอนโดแห่งนี้แหละเขาก็คอยห้ามไง
ผู้หญิงสองคนกำลังทะเลาะวิวาสด่าทอกันแบบนี้
รอปภเขาก็ทำหน้าที่รักษาความปลอดภัยสยบ ก็คือแยกทั้งสองฝ่ายออกจากกัน
แล้วคุณดูอาการของพี่รปภคือเขาพยายามห้ามอะเอามือกันเอาไว้มือนึงก็วอประสานหน่วยงาน
ประสานใครให้มาช่วยแต่คุณผู้หญิงเสื้อดำที่เป็นเมียหลวง
สงสารก็น่าเห็นใจค่ะแต่ว่าเนี่ยค่ะต้นเหตุของมันก็คือ

เมียน้อยเนี่ยด่าพ่อด่าแม่ด่าลูกเขา

ทนไม่ไหวเขาก็เลยต้องมาเอาคืน
หรือว่ามาถามว่าทำไมต้องมายุ่งกับเขาแบบนี้
เราคงไม่ไปฟันทงคอนเฟิร์มหรอกเนาะ

แต่สิ่งหนึ่งก็คือที่เห็นชัดก็คือเรื่องการทำร้ายร่างกายกัน
ต้องบอกไว้ก่อนว่าพอมีการทำร้ายร่างกายเอาง่ายตบตีกัน
สุดท้ายเดี๋ยวมันก็เป็นคดีความกันอีก
ในช่วงนี้นี่แหละครับคุณรอปภก็มาห้ามและพยายามแยกทั้งคู่ออกจากกัน
แหมเห็นแบบนี้แล้วก็อยากจะร้องเพลงเพื่อเป็นกำลังใจให้

สงสารฉันหน่อยได้ไหม ใจ มันรับอีกไม่ไหว
ทั้งหน้าทั้งหลังอ๋อคุณร้องแทนพี่รปภเออก็จริงค่ะ
แต่ว่าต้องยกนิ้วชื่นชมพี่รปภนะ ทำหน้าที่เต็มที่เลย ใช่ครับ
โอ้แล้วดูในเสื้อยุ่ยเลย เอาเนี่ย
ค่ะปัญหาคนในครอบครัวนะคะถ้าหากว่ามีปัญหาอะไรคุยได้คุย
ถ้าคุยไม่ได้ก็คงต้องอาศัยคนที่เป็นตัวกลางอย่างคุณตำรวจอะไรแบบนี้เป็นต้น
จบจากเรื่องปัญหาครอบครัวครับคุณผู้ชมครับ
เรื่องนี้ก็ยับเหมือนกันครับเพราะว่าหนุ่มวัยกลางคนนะครับ
เขาตีกันตั้งแต่ร้านสะดวกซื้อนู่นยาวไปจนถึงโรงพยาบาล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
มีทีมค่ะ นี่ครับครับก็เหตุการณ์นี้นะคุณผู้ชมครับเกิดขึ้นที่ร้านสะดวกซื้อนะฮะกลางตลาดสดเทศบาลเมืองขลุงที่จังหวัดจันทบุรีครับเรื่องของเรื่องเนี่ยคุณผู้ชมครับคนงานรับซื้อผลไม้เนี่ยนะฮะเขา

ก็เลยเข้ามานะครับเข้าระงับเห
แล้วก็ปฐมพยาบาลแล้วก็ก่อนนำ

ฉุกเฉินโรงพยาบาลขลุงเนี่ยนะ

มาแล้วค่ะยกพวกมารุม
คุณ โอ้ยลงผลไม้เว้ย อีกคนบอก
ลงผลไม้เหรอนี่ลงผักเลย ทำไม

ตำรวจ เอาตำรวจ โทษทีนะ

เป็นแผนเหรอ ใช่ ซ้อมจริงอะซ้อม
มจนเจ็บเลยจริงๆอะ เออคุณจะทั้งซ้อมทั้งต่อยทั้งเตะคุณจูด้ง จริง นี่นี่ดูดูดูดูเอ้ยโอ้โหนี่ ดูจัง

ดูสิ แต่ก็ว่า โอ้โห

ปลายเลยผมก็นึกว่าวัยรุ่นตีกัน
สุดท้ายคือเป็นการซักซ้อมแผน

ใจไม่ได้ติงกันจริงนะคุณผู้ชมนะคือเวลา

รวจเขาวางแผนกันนะคะ มาดูเรื่อง

เฮ้ย ดูดู คุณจูด้ง คุณชิสา หลอนเปล่า คุณ อะไรเฮ้ยหลอน

แต่งอย่างนี้แหละครับ คนนะคุณชนะ

ปกติสบายดีคือมีการบกไม้บกมือ
ด้วยนะ เออสุดท้ายเขาถ่ายคลิป

ตือนภัยนี่แหละค่ะ ครับก็

ทำอีกแล้ว

จริงด้วยนะคะ

ครับ
โอ้ยข้ามแบบนี้เลย

อยู่ดีกระบะคันนี้มาแล้วค่ะ ใช่

ชิดเกินไป ใช่เพราะฉะนั้น

สินนะครับ ใช่ครับ เตือนกันแบบนี้เพื่อความ
ใยนะคะอืมอะไปดูอีกหนึ่งการ

โอ้โห เกือบไปแล้ว โอ้
นะ นิดเดียวค่ะ ใช่

กับช่วง สกิด
สกิดยิ้ม อ่า เอาละ

ได้มาคือ ทางค้าไก่ ดูเขาก็ดูออเดอร์นะ แฟนเลยตั้งแต่ไก่อะ
ซื้อขนมโลตัสขาไก่ ซื้อ ขาไก่ที่โลตัสซื้อข
นมโลตัสค่ะ

กลับได้ขาไก่แบบนี้นะครับ จริงๆเขา
สั่งขาไก่ยังไง ใช่ขาไก่สดฮะเอา

เพราะมี นะมี มีอะไร

คนที่ใช่นะคุณชนะนะแต่ว่าถ้าใครจะสั่งขาไก่แบบนี้เอาใหม่ระบุให้ชัดเจนบอกพี่รายเดอร์ไว้

สดนะฮะ นี่ก็ ใช่โอ้

คุณคลิปจาก TikTok ด้วยนะครับครับ

ว่าโอ๊ยกลับกลับกลับ
ด่วน ทำไมอะ จะเปิดไหมประตู ถ้าไม่เปิดวันนี้ขันหมากกลับนะคะหมากกลับนะคะ กัดนะคะวันนี้ จะเปิดไหม โอ้ ย น โอ้ ย

ให้เขาอย่างด่วนนะรีบไปคุณแม่ค่ะ

ขันกันใช่ไหม

เรื่องน่ารักของงานแต่งนะฮะแม่เขา

ไปช่วยเป็นใครอะ

เองอะ คือที่ฉันเนี่ย

อยากให้สามีภรรยาฟังข่าวนี้หน่อยนะคะคือสามีเนี่ยเขาบอกมาว่า ภรรยาเนี่ยให้ไปทำงานเองเขาไปรับไม่ได้แล้วเหตุผลของเขามีแล้วเหตุผลที่ว่าคืออะไรทำเอาภรรยาเนี่ยงงและขำเลยค่ะ
เมียน้อยบอกเลิก เมียน้อยบอกเลิก

ไปง้อเขาไปง้อเขาได้

เธอมันบล็อกพี่ทุกช่องทาง
พี่ติดต่อไม่ได้ พีทเข้าบ้าน

ถ้าติดต่อไปไม่ได้ไปไม่ได้คือคนโวยเยอะเลยเราสั่งแท็กซี่ให้เธอได้ไหมเธอมาช่วยทำงานเองได้ไหมผัวบอกอย่างนี้ ตำแหน่งแม่ใหญ่ ต้องเคลียร์ให้เมียน้อยเขาดีกัน ตำแหน่งแล้วดิ แม่ใหญ่ โอ้ ย เฮ้ย

หลวงต้องต้องสตรองขนาดนี้แล้วเหรอ ค่ะต้องคอย

เมียน้อยเออคือเมียน้อยน่ะบอกเลิกกับ

เรื่องมันมันขนาดนั้นเลยเหรอ

ไม่เกี่ยวครับ
คุณก็แหมแต่ว่าอย่างนี้ดูภรรยาเขามีความแบบอารมณ์ขันนะ

ซึ่งก็ไม่รู้นะมันจริงหรือไม่จริง
นั่นน่ะสิเพราะฉะนั้นไปดูต่อในติ๊กต๊อกของคุณ

ก็ถึงเวลาที่เรารอคอยแล้วค่ะสำหรับผู้โชคดีสองท่านนั่นก็คือ
นี่ครับคนแรกนะครับผู้โชคดีของเราก็คือคุณนัทชัยนะครับ
ส่งข้อความมาบอกว่าสะบัดข่าวเด็ดที่ชอบมากที่สุดในวันนี้คือ
สำหรับคนที่สองนะครับคุณอุ้มโบ๊ทวีโก้เขาบอกว่า
ข่าวเมียหลวงตามราวีครับบุกตบถึงใต้คอนโด
เพราะอยากให้ผัวเนี่ยถ้าอยากได้ผัวเอาไปเลย

ยินดีกับทั้งสองท่านส่วนท่านอื่นที่ส่งมาขอบคุณมาก

ขอบคุณทุกข้อความด้วยค่ะ ครับอะวันนี้เราจะลากันด้วย
คลิปเด็ดนะครับลองบอกเลยว่าเป็นคลิปครอบครัวหมูอาบน้ำครับ

การติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว แล้วมากัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกัน
ทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ และดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง